ยังเรื่องของอากาศร้อนอยู่ครับผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ ช่วงบ่ายๆนะ อืม
ค่ะ อืม ร้อนร้อนเหลือเกิน เดินไปขอน้ำจากร้านขายโลงศพหนูข้างหลังนี้คุณผู้ชมฮะ
พอขอน้ำมาเอาลาดหัวก่อน ลาดหัวเสร็จลาดตัวอะนั่งพักกินขนม ค่ะ
สักพักหลับไปครับ เจ้าของร้านก็เห็นเฮ้ยทำไมนั่งนานจังเลย อืม
เสียชีวิตที่หน้าร้านขายโรงศพครับ
ไปตรวจสอบเหตุชายคนนี้ครับที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา
หน้าร้านขายโลงศพในพื้นที่อำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรี
นั่งพิงอยู่กับประตูรั้วเหล็กหน้าร้านขายโลงศพแบบเมื่อสักครู่เลย
สภาพตัวเขาเนี่ยไม่ใส่เสื้อนะใส่แค่กางเกงขาสั้น

ใกล้กับร่างผู้ตายครับมีถุงขนมแล้วก็นมสองกล่อง

เขาชื่อว่านายสมพงศ์หรือว่ากุ้งอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวกาญจนบุรีนี่แหละ
ตามตัวไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใดครับ
ฟังเจ้าของร้านลงศพหน่อยเขาเล่าให้ฟังนะว่าปกติจะเห็นสมพงษ์เนี่ยหรือว่ากุ้งเนี่ยนะ
เดินไปเดินมาผ่านหน้าร้านเขาเองอยู่เป็นประจำเลย
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนแปดโมงเช้า
ก็ยังเห็นกุ้งเนี่ยนอนอยู่ตรงสารเจ้าใกล้กับร้าน
จากนั้นพอช่วงบ่ายมาละกุ้งมาละ
มาหน้าร้านเขาแล้วก็บ่นโอ้พี่ร้อนอะร้อนจังเลยขอน้ำหน่อยนะ
ก็ตักน้ำที่หน้าร้านขายโรงศพมาราดที่หัว
แล้วเขาก็เดินมานั่งพักกินขนมอยู่ที่หน้าร้านครับ

กุ้งทำไมมันไม่ขยับเลยนะนั่งนิ่งอยู่จุดเดิมเลย
มันผิดสังเกตแล้วนะเนี่ยพี่เจ้าของร้านเข้าไปดู
อ้าวกุ้งกุ้งเสียชีวิตไปแล้วครับ
เขารีบโทรแจ้งตำรวจเลยให้มาตรวจสอบ
ทีมข่าวก็ไปที่สถานที่จัดงานงานศพของคุณกุ้งเนี่ยนะฮะ
ที่สาราธรรมสังเวศวัดอุตภัวในกาญจนบุรี
น้าของในกุ้งก็เปิด ผลชนสูตรศพการเสียชีวิตให้นักข่าวฟังฮะ
ก็บอกว่า ทีมแพทย์เนี่ยระบุว่าเสียใจเอ่อเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
น่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางวันที่อุณหภูมิไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนคร

แล้วพอในกุ้งหรือว่านายสมพงศ์เอาน้ำมาราดหัวราดตัวเนี่ย
อาจจะส่งผลให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันครับ
จนทำให้มีอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิต
ญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ากุ้งจะมาจากไปเร็วขนาดนี้
ทำได้แค่คิดว่าคงหมดเวรหมดกรรมคงทำบุญด้วยกันมาแค่นี้ครับ
เรื่องนี้ฟังคุณหมอหน่อย
คุณหมอเอกชัยเพียรศรีวัชราครับ
เป็นรองอธิบดีกรมอนามัยก็ให้ข้อมูลถึงวิธีป้องกัน
อากาศร้อน ก็คือเลี่ยงอยู่ในพื้นที่อากาศร้อนจัดดื่มน้ำสะอาดให้เพียง
พอครับถ้ารู้ตัวว่าเฮ้ยเริ่มมืดอาการหน้ามืดแล้ว อาการเป็นยังไงบ้างใน heat stroke บอก
อีกทีที่ดอม อ่า แน่นหน้าอก แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกไม่ สะดวกเนี่ยบอกคนรอบข้างเลย ค่ะ อา
เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งดอมหายใจไม่สะดวกอะบอกก่อนเลยแล้วก็หลีกเลี่ยงเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อา

ร้อนอยู่ข้างใน ร่างกายไม่ขับความร้อนออกมา ใช่ค่ะ

สาดใส่ตนเองมาราดใส่ตนเอง
หรือจู่เข้าไปห้องแอร์เย็นจัดเนี่ย

เอาผ้าชุบน้ำค่อยๆ ซับค่อยๆซับตามตัว โปะคออะไรแบบนี้นะ ซับ อื้อฮื ค่ะ